คุณผู้ชมไปดูศึกเด็กช่างกันหน่อยค่ะ
เป็นเด็กเทคนิคปะทะกับเด็กเทคโน
ย่านบางว่าสิบห้ารุมสองเอามีดดายาไล่ฟันกันเอาระเบิดปิงปองปลาใส่กัน
ไม่แคร์ใครไม่สนใจกฎหมาย
ไม่กลัวว่าชาวบ้านเขาจะได้รับลูกหลงอะไรใดทั้งสิ้น

ว่าเห็นเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งค่ะเอ่อ

แล้วมอเตอร์ไซคันหนึ่งก็ได้ล้มลงไป
ล้มลงไปตรงหน้าร้านซ่อม รถจักรยานยนต์
หลังจากนั้นนะคะกลุ่มวัยรุ่นก็รวมกลุ่มกันมานะคะ
แล้วก็แบบตีตีตีตีคือแบบมันเป็นช่วงที่เร็วมาก
เราก็แบบตั้งสติได้เราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกเลยนะคะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณปากซอยเทิดไทยห้าสิบเก้าย่านบางว่า
ฝ่ายคนที่มากันสิบห้าคนเป็นเด็กเทคนิคเจ้าถิ่นค่ะ

ส่วนอีกฝ่ายที่ถูกรุมสองคนเนี่ยเป็นเด็กเทคโนย่านฝั่งทน

ใกล้จุดเกิดเหตุบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วยนะคะเนี่ย
เสียงระเบิดปิงปองคือดังไม่หยุด

จนคนที่ถูกรุมสองคนต้องหนีตายเข้าร้านแก๊ส
แล้วเจ้าของร้านแก๊สต้องเสี่ยงตายตะโกนห้าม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
คือเขาต้องหนีตายเข้ามาคุณเห็นมีดดายาไหม

ฝั่งสิบห้าคนที่เป็นเทคนิคเจ้าถิ่นถึงยอมหนีไป
โอ้โหหลักฐานในที่เกิดเหตุเยอะไม่รู้จะเก็บยังไง
ทั้งรอยเลือดสะเก็ดระเบิดปิงปอง
เสื้อผ้าหมวกนิรภัยมีดดายากระเป๋าสะพาย
คนเจ็บนะคะเป็นเยาวชนอายุสิบแปดปี

ส่วนอีกคนนึงถูกฟันเข้าที่สะบักหลังเป็นแผลชะกัน
ทั้งคู่เป็นนักเรียนปวชปีสามเทคโนโลยีกรุงทนค่ะ
เรื่องนี้พันตำรวจโทกรวิกสุปทัศน์สารวัตรสอบสวนสนบางขุนเทียนเนี่ย
เรียกอาจารย์ฝ่ายปกครองแล้วก็ผู้ปกครองของคู่กรณีสองฝ่าย
มาพบแล้วนะคะแจ้งแนวทางในการดำเนินคดี
ฝ่ายคนเจ็บยังต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุสิบห้าคนตำรวจบอกว่ารู้ตัวหมดแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลใบรับรองแพทย์ของคนเจ็บ
แล้วจะเรียกตัวทั้งสิบห้าคนมาพบเพื่อแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายร่างกายสาหัส
ซึ่งคู่กรณีทั้งสองฝ่ายสืบสวนแล้วไม่เคยมีเรื่องบาดหมางหรือโกรธแค้นเป็นการส่วนตัวค่ะ
แต่สัปดาห์ที่ผ่านมามีนักเรียนช่างกลกลุ่มอื่นของสองสถาบันอะ
ก่อเหตุยกพวกทำร้ายร่างกายกันก่อนหน้านั้น
แล้วบังเอิญมันเป็นสถาบันเดียวกันที่คนอื่นเขาเคยมีเรื่องกัน

ขี่มอเตอร์ไซค์สวนกันปุ๊บเอาเลยตีกันเลยซะอย่างนั้น